ขอให้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้คลี่คลายไปโดยเร็วครับคุณผู้ชม
แน่นอนว่าชีวิตความเป็นอยู่และความปลอดภัยของพี่น้องคนไทยที่อิสราเอลนั้น

และนี่คือภาพบรรยากาศเมื่อตอนช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับ

นำทีมโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
คุณปานปรีพหิทธานุกรนะครับได้นั่งโต๊ะแถลงข่าวความคืบหน้าล่าสุดครับ
โดยยืนยันว่ามีแรงงานไทยบาดเจ็บ แปด คน
จากเหตุการณ์การสู้รบกันที่เกิดขึ้นที่อิสราเอล
มีคนไทยบาดเจ็บ แปด คน รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลโซโรกา ห้า คน
รอการช่วยเหลือจากกองทัพอีกสามคน
และมีคนไทยเสียชีวิตหนึ่งคน
อันนี้เป็นตัวเลขอ้างอิงจากกระทรวงการต่างประเทศ
ที่มีการแถลงเมื่อตอนช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับ
นอกจากนี้มีคนไทยถูกจับเป็นตัวประกันทั้งหมด สิบเอ็ด คนด้วยกัน
ทางสถานทูตครับพยายามติดต่อกับทางการอิสราเอล
แต่ยังไม่สามารถจะเข้าไปยังพื้นที่ที่มีความขัดแย้งได้
จึงยังไม่สามารถยืนยันข้อมูลต่างๆอย่างเป็นทางการได้นะครับ
ขณะที่ศูนย์ประสานงานสถานการณ์ฉุกเฉิน
มีการประชุมที่กรมการกงศูนย์ครับ
มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมด้วย
เพื่อตระเตรียมภารกิจต่างในการช่วยเหลือคนไทย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนั้น
ย้ำจุดยืนของรัฐบาลไทยนะครับว่า
ไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบ

ประนามอะไรไม่ได้ประนามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ
แต่ประนามการใช้ความรุนแรง

หรือว่าประชาชนผู้บริสุทธิ์ในทันทีครับ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บแปดคน
รอการช่วยเหลือจากกองทัพสามคน
และเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลโซโรกา

เสียชีวิตหนึ่งคน
ถูกจับไป สิบเอ็ด คน
ซึ่งสถานทูตก็พยายามติดต่อกับทางอิสราเอล
เพื่อประสานยืนยันข้อมูล
ซึ่งในชั้นนี้ฝ่ายอิสราเอล
ยังเข้าพื้นที่ไม่ได้นะครับ

ตัวเลขหรือข้อมูลต่างๆอย่างเป็นทางการได้
รัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก

ในการที่จะดูแลช่วยเหลือพี่น้องชาวไทย
รัฐบาลขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง

ทั้งปล่อยตัวพลเรือนผู้บริสุทธิ์ในทันที
จากนั้นนะครับมีการต่อสายโทรศัพท์
พูดคุยกับนางสาวพันนภาจันทรารมครับ
เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเทลอาวีฟประเทศอิสราเอลครับ

โดยบอกว่าตอนนี้ยังมีการสู้รบกันอยู่ในเขตฉนวนกาซ่า
แต่ไม่ใช่พื้นที่ที่แรงงานไทยถูกจับเป็นตัวประกัน
แล้วก็ย้ำว่าแรงงานไทยไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของกลุ่มติดอาวุธนะครับ
ส่วนแรงงานที่ถูกจับตัวไปเป็นตัวประกันนั้น
ยังไม่สามารถติดต่อได้ครับเพราะอยู่ในพื้นที่ที่ถูกยึดครอง
ต้องรอทางการอิสราเอลนั้นเข้าเคลียร์พื้นที่ก่อน
ตอนนี้ปัญหาสำคัญอุปสรรคสำคัญคือเรื่องของข้อมูลครับ

เนื่องจากยังไม่มีใครสามารถจะยืนยันได้อย่างแน่ชัด
ว่าสถานการณ์แท้จริงแล้วนั้นเป็นอย่างไร
ลองฟังดูฮะ ยังมีการสู้รบอยู่ในพื้นที่นะคะ โดยเฉพาะในเขต ริมฉนวนกาซา
นะคะ ตอนนี้เนี่ยทางฝ่ายอิสราเอลกำลังพยายามยึดคืนพื้นที่นะคะก็เพิ่งเพิ่งยึดคืนได้มาแค่สองส่วนแต่ยังไม่ใช่ในส่วนที่เราได้รับรายรายงานว่า
แรงงานไทย ถูกจับตัวประกันอยู่นะคะ
ว่าแรงงานไทยไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายที่ที่ที่ทางฝ่ายฮามาสเนี่ยจะทำร้ายนะคะ
เพียงแต่ว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าว

ตอนนี้เนี่ยเราพยายามติดต่อกับฝ่ายแรงงานนะคะแต่แต่ติดต่อได้เฉพาะแรงงาน
ที่ที่บาดเจ็บบางท่านนะคะ
แต่แรงงานที่ถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ยเรายังไม่สามารถติดต่อได้ค่ะ
เพราะว่ายังเป็นพื้นที่ที่ถูกยึดครองอยู่นะคะ
ต้องรอฝ่ายอิสราเอลเนี่ยเข้าไปเคลียร์พื้นที่ก่อนค่ะ
นอกจากนี้ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนั้น
บอกเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าความรุนแรงเกิดขึ้นทั้งทางอากาศทางทะเล
นั่นคือความยากลำบากอีกอย่างหนึ่ง
จากข้อมูลที่มีจำกัดแล้วเรื่องของการปิดล็อกพื้นที่

แต่อย่างไรก็ตามทางการไทยจะทำอย่างเต็มที่ครับ
ส่วนการออกแถลงการประนามความรุนแรงโดยรัฐบาลไทยนั้นย้ำว่าเป็นการประนามการใช้ความรุนแรง
ไม่ได้เป็นการประนามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดยเฉพาะ อืม
ย้ำแค่ว่าไม่ว่าใครก็ตามใช้ความรุนแรง
เป็นสิ่งที่ไม่สมควรและไม่ถูกต้องนะฮะ ค่ะ
น่าสงสารประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่ต้องมาบาดเจ็บล้มตาย

สำหรับรายชื่อผู้บาดเจ็บคนไทยนะฮะ
จะมีการเปิดเผยหลังจากนี้เนื่องจากว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
ค่ะ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเรารายงานให้ทราบต่อไปนะครับ
เหนือจากแรงงานไทยแล้วก็เห็นบอกว่ามีแรงงานชาติอื่น
รวมทั้งคนอิสราเอลที่มีการถูกจับตัวเป็นตัวประกันด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะทีนี้ความเคลื่อนไหวล่าสุดทางการไทยค่ะ
ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
ท่านก็ได้แสดงความห่วงใยคนไทยในอิสราเอลกว่า สองหมื่น คน
คือจำนวนตัวคนไทยที่เป็นแรงงานในอิสราเอลคือค่อนข้างเยอะมาก ใช่ครับ
ท่านได้มีการเปิดเผยข้อมูลก่อนที่จะบินไปฮ่องกงนะคะ
ท่านบอกว่าตอนนี้ค่ะเหมือนกับทางตัวท่านเองได้พูดคุยกับ
พร้อมกับมีการฝากให้กำลังใจ
ฝากดูแลคนไทยในอิสราเอลด้วย
ขณะที่ภายในประเทศของอิสราเอลเองนะคะตอนนี้เห็นบอกว่า
มีมาตรการล็อกดาวน์ไม่ให้ประชาชนออกจากบ้าน
สถานการณ์อยู่ในภาวะตึงเครียดอย่างหนัก
ส่วนแนวทางการช่วยเหลือนะคะทางการไทยแล้วก็ทางท่านนายกเองได้มีการสั่งการไป
คือการเตรียมความพร้อมในเรื่องของเครื่องบินของกองทัพอากาศ
พร้อมกับคณะแพทย์ที่จะเดินทางไปรับคนไทยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ทันทีที่น่านฟ้าของอิสราเอลมีการเปิด
แล้วก็สถานการณ์บนน่านฟ้าดีขึ้น
ไทยพร้อมรับแรงงานไทยกลับมาทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะรัฐบาลไทยได้มีการตั้งศูนย์ประสานงาน

หากใครมีญาติบุคคลใกล้ชิดอยู่ในอิสราเอล

ของแต่ละจังหวัดกันได้นะคะ ฟังเพิ่มเติมหน่อยค่ะ
ที่บอกถูกจับตัวไปสิบเอ็ดคนก็ไม่แน่ใจว่าสิบเอ็ดคนจริงหรือเปล่า
อาจจะมากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นนะครับก็อาจจะดูแล
ยังไงเราก็ไม่ทราบจริงตอนนี้นะครับก็เพิ่งคุยกับทางทางท่านทูตไป
เครื่องบินกองทัพอากาศเตรียมพร้อม น่านฟ้าปิด แต่ว่าเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าระวัง
อย่างใกล้ชิดผมเองผมก็ให้เบอร์โทรศัพท์กับทางของผมส่วนตัว
ให้กับทางท่านทูตไทยประจำอิสราเอลไปด้วย
ก็ขอให้ท่าน report มาประจำวันเลย
นี่ค่ะคือท่านก็บอกว่าตอนนี้มีการประสานทางการอิสราเอลให้ดูแลคนไทย
อย่างใกล้ชิดขณะที่ทางการอิสราเอลเองนะคะ

แต่ทางอิสราเอลรับปากว่าจะดูแลคนไทย
เทียบเท่ากับประชากรหรือว่าประชาชนในอิสราเอลและชาติอื่นๆเช่นเดียวกัน
ทีนี้คุณผู้ชมคะทันทีที่ท่านนายกได้มีการบินไปถึงฮ่องกงด้วยภารกิจที่ต่างประเทศ
ท่านบอกว่าทันทีที่ท่านถึงฮ่องกงในเวลาเที่ยงห้าสิบนาทีของฮ่องกงนะคะ
ท่านก็ได้รับรายงานเพิ่มเติมจากนางสาวพันนภา
เอกอัครราชทูตที่กรุงเทลอาวิฟว่ามีคนไทย
นี่คือตัวเลขที่ท่านได้รับการยืนยันจากเอกอัครราชทูตประจำอิสราเอลนะคะ
ท่านบอกว่ามีคนไทยเสียชีวิตสองศพ
จากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นพร้อมกับตัวท่านเองนายกค่ะ
ได้มีการกำชับให้ชัดเจนว่าให้มีการรายงานเรื่องนี้ให้ท่านทราบด้วยตัวส่วนตัวของท่านเอง
คือรายงานโดยตรงสายตรงมาหาท่านเลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเกี่ยวกับสถานการณ์นี้
ทีนี้ตอนนี้ค่ะท่านนายกบอกว่าให้รอฟังสถานการณ์ที่หน่วยงานต่างๆมีการประสานนะคะ
ทันทีที่สามารถบินได้กระทรวงการต่างประเทศกองทัพอากาศก็จะมีการบินไปรับคนไทยทันที
ซึ่งแต่ละเที่ยวบินเนี่ยนะคะจะสามารถรองรับจำนวนประชาชนหรือว่าคนที่จะขึ้นเที่ยวบินกลับไทยได้
สี่ร้อยยี่สิบสาม คนต่อหนึ่งเที่ยวบิน ท่านนายกบอกว่าตัวท่านเองให้ความสำคัญมากกับคนไทยที่อยู่ที่ประเทศอิสราเอลนะคะ
เพราะว่าท่านมองว่าตัวท่านเองแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศก็จะดูแลชีวิตคนไทยให้ดีที่สุด
พร้อมกับมีการดูแลเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ เดี๋ยวมีความคืบหน้าเรารายงานให้ทราบนะครับ
คุณผู้ชมยังคงเกาะติดสถานการณ์นี้ ติดตามได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ